ดูบรรยากาศของประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาด้วย
ไปท่องเที่ยวกันด้วยในช่วงของวันหยุดยาวเข้าพรรษานะคะ
การจราจรนี่แหละค่ะบนถนนพระหลโยธินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ก็ค่อยเคลื่อนตัวไปอย่างช้านะคะ
ติดขัดกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วค่ะ
เริ่มจากการจราจรบนถนนพหลโยธิน
ที่ตำบลลำไซอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันก่อนนะคะ
เส้นทางนี้ก็มุ่งหน้าไปจังหวัดสระบุรีเนี่ยหนาแน่นติดขัด
ต้องเปิดช่องทางพิเศษตั้งแต่กิโลเมตรที่ห้าสิบ
ตำบลลำไซไปจนถึงกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบสี่
ตำบลสนับทึบเขตติดอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะคะ
เพื่อจะช่วยระบายรถสะสมเนี่ยแหละค่ะเปิดช่องทางพิเศษไปเลยนะคะ
ส่วนที่สะพานต่างระดับบางปะอินมุ่งหน้าสู่ภาคเหนือ
ตั้งแต่หลักกิโลเมตรที่หนึ่งจนถึงกิโลเมตรที่ หกสิบเอ็ด
เขตอำเภอมหาราชติดต่อเข้าเขตจังหวัดอ่างทองค่ะ
ปริมาณรถก็เริ่มหนาแน่นเหมือนกันแต่ก็ใช้ความเร็วยังพอได้อยู่นะคะ
ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ยังมีบางช่วงที่สลับกับหยุดนิ่งบ้าง
เพราะเป็นช่วงที่รถยนต์เลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันและช่วงสะพานกลับรถค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำลบบุรีจะมีรถติดสะสมเป็นจำนวนมากค่ะ
ทีนี้ไปดูทางสายอีสานบ้างนะคะ
จังหวัดนครราชศรีมาทางหลวงหมายเลขสอง
ถนนมิตรภาพช่วงกิโลเมตรที่ แปดสิบแปดถึงแปดสิบเก้า ตำบลคลองไผ่ลาดบัวขาว
ปริมาณรถขาออกจังหวัดนครราชศรีมาเข้ากรุงเทพมหานคร
ปริมาณรถเนี่ยเริ่มมากขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า
ช่วงโค้งขึ้นหน้าสถานีตำรวจคลองไผ่ตำบลคลองไผ่อำเภอศรีคิ้วนะคะ
ปริมาณรถช่วงนั้นเนี่ยจะค่อนข้างหนาแน่น
ทำความเร็วได้ไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่พอหลังจากผ่านช่วงนั้นไปการจราจรเริ่มคล่องตัวขึ้น
ทำความเร็วได้ตามปกติเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่
เลือกเดินทางกันไปตั้งแต่บ่ายเมื่อวานแล้วค่ะ
ขณะที่ถนนมิตรภาพฝั่งขาเข้ามุ่งหน้าสู่
จังหวัดนครราชศรีมาปริมาณรถกลับไม่มากนักนะคะ
สามารถเคลื่อนตัวได้สะดวกไม่มีรถติดสะสมค่ะ
อย่างไรก็ตามคาดว่าตลอดทั้งวันนี้
ก็จะมีประชาชนที่ทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนา
หรือไปท่องเที่ยวนะคะซึ่งจะส่งผลให้ปริมาณรถ
ขาเข้าและขาออกจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ซึ่งทางตำรวจทางหลวงคอยอำนวยความสะดวกให้

พอเดินทางไปถึงเนี่ยหลายคนก็ไปทำบุญกันตามวัดต่างนะคะ
มีประชาชนเดินทางไปที่วัดสาลาลอยเขตเทศบาลนครนครราชสีมา
โดยกำหนดให้เข้าทำบุญถวายเทียนในอุโบสถ
ครั้งละไม่เกินห้าสิบคนเท่านั้นนะคะ
เช่นเดียวกับการสักการะสถูปอัฐิเท้าสุรนารีหรือคุณย่าโม
ให้ศักระเป็นชุดไปค่ะชุดละประมาณสิบถึงสิบห้าคน
และต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ภายในวัดหรือทำกิจกรรม
ลงใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ประชาชนนักท่องเที่ยวซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดต่าง
ซึ่งเขามีกำหนดจัดพิธีหล่อเทียนหลอมใจชาวนครศรีธรรมราช
เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้า
ส่วนช่วงเย็นนี้ค่ะก็จัดพิธีสมโพธิเทียนพรรษาพระราชทาน
และเทียนพรรษาที่ชาวนครศรีธรรมราชร่วมกันหล่อณลานโพ
โดยผู้เข้าร่วมพิธีได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะไปในที่เยอะๆยังคงต้องสวมหน้ากากอนามัยกันนะคะ